ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ

แน่นอนไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงที่มันอ้าออกมา

นั่นไงระวังนะคะ

หยิบกระเป๋าไปได้เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปเนี้ยฮะ
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีหยิบกระเป๋าไปได้อย่างสบายสบาย

นี่ทำเนียนทำเป็นเรื่ององุ่น
แล้วไปเรียกองุ่นนี่วางองุ่น
ปุ๊บคุณยายเผลอเดินไปที่รถ
เอาแล้วเนี่ยล้วงแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
วันนี้คนก็ไม่ใช่ไม่มีคนนะคะแถวนี้ก็คนเยอะด้วย

เพราะผมเองก็เคยทำเคยเป็นคิดว่าแป๊บเดียวไง
หยิบของทิ้งรถเอาไว้กระเป๋าแขวนอยู่

ยังไงก็ไม่มีใครกล้าเอาสุดท้ายเนี่ย
เห็นภาพนี้แล้วอย่าอย่าอย่าได้ประมาทนะ เออภาพไม่ค่อยชัดนิดนึง ครับ
แต่ว่าจับได้แหละเป็นภาพจากหน้าจอที่เปิดจากกล้องวงจรปิดอีกทีนะคะ
อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวถนนแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรี
คนร้ายนะคะลงมือก่อเหตุขโมยของไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะจากนั้นหนีออกจากห้างไปเลย
ส่วนของที่ได้ไปเนี่ยมีกระเป๋าเงินมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เจ้าของไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็นำคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อเตือนภัยให้ระมัดระวังอย่านำของมีค่าไปวางไว้แบบนี้เด็ดขาด
หายเอาง่ายๆนะคะนี่กล้องจับชัดเลยก่อนที่จะเดินออกจากห้างไปนะคะ